ช่วงนี้มาพูดกันที่เรื่องราวของความสวยงามกันหน่อย
พูดถึงดิฉันกับ พูดถึงเราสองคนเหรอคะ?
ทั้งสองคนนี้สวยงามอยู่แล้วแต่ที่จะพาไปชมนี่เขาสวยงามยิ่งกว่าคุณผู้ชมครับ
ว่ากันว่าเรื่องราวของน้ำหนักไม่ใช่อุปสรรคของความสวย
ไปติดตามกันหน่อยการประกวดธิดาช้างเมืองย่าแบบเวอร์วังอลังการนะครับ

ชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วให้จับตาดูคนนี้ครับ

กำลังจะขานชื่อสิบสิบสิบไปเลยจ้า นี่ เป็น ไง

ว่าสะดุดเรียกคะแนนเลยนะอันนี้ชุดใหญ่หรือตัวใหญ่คะ
ทั้งสองอย่างแต่ก็สวยงามตามท้องเรื่องอย่างที่เห็น
แล้วก็เริงล่าล้านลาเนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นสาวเทียมจากศรีสะเกษ
ให้กับสาวงามทุกๆท่านด้วย
เขาบอกเป็นสาวจากราชบุรีไม่ธรรมดา
วิทวิทเรียแคนดิด ราชบุรี ราชบุรี อันนี้พก โอ่งมาด้วยไหมคะ ไงเป็นไงเป็นไง

แต่เขามีนี่เขาเรียกว่าอะไร
เหมือนเป็นแบบเป็นป้ายของตัวเองธิดาช้างเมืองย่า
โอ้ไปไหนก็ชัดนะเพราะมันแบบ
มาเลย ค่ะ ที่เห็นอยู่นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของบรรยากาศการประกวดธิดาช้างเมืองย่า
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริเวณลานกิจกรรมตลาดนัดเซฟวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ก็มีกลุ่มผู้ค้าในตลาดร่วมกับจังหวัดนครราชศรีมาเขาจัดขึ้น
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและหารายได้สมทบทุนมูลนิธิเพื่อนช้าง
ที่กำลังประสบปัญหาขาดงบดำเนินการอยู่ในขณะนี้
ค่ะถือเป็นสิ่งที่ดีนะ สนุกสนานกองเชียร์ก็เฮฮากัน สนุก ใช่ค่ะ
ในงานมีสาวแท้แล้วก็สาวเทียมนะครับน้ำหนักตั้งแต่ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม
โอ้โหเป็นไงล่ะอย่างที่บอกน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคของความสวย
สังเกตข้างเวที น่าสนใจมีการนำสารพัดผลไม้ครับ
ที่เป็นอาหารช้างนะทั้ง กล้วย อ้อย แตงกวาสับปะรดแตงโมและ ข้าวโพด เหรอ กล้วยอ้อยใช่ไหม สับปะรด อืม
เนี่ยมาวางเอาไว้เต็มเลยเป็นการประดับประดาแล้วก็สร้างสีสันให้กับงานนี่แหละครับ
ว่ามาให้เป็นแบบรางวัลของใจอะไรอย่างนั้น
เขาบอกว่านอกจากการเดินโชว์ตัวหน้าเวทีในชุดชายหาดและชุดราตรีแล้วนะครับ
ไฮไลท์ของงาน ไปดูนี่เลย การชั่งน้ำหนักพิสูจน์ให้เห็นกันแบบจะ
คือใช้เครื่องชั่งแบบสมัยโบราณที่ต้องเลื่อนนะคะมันจะได้มาตรฐานมาก
ช่างแบบนี้เนี่ยเป็นตาชั่งที่เขาเอาไว้สำหรับชั่งกระสอบข้าวเปลือก

คือจะได้เห็นกันชัดเลยนะ จริงเขาเคย

ปรากฏว่า ตีกลับ มัน รวนมัน ตี เลขมัน

แต่เขาก็มีความสวยในแบบฉบับของตัวเอง

อย่างนี้กอดอุ่นนะคุณหน้าหนาวเนี่ย

ให้กับคณะกรรมการและผู้ชมได้เห็นความงาม

ปรากฏว่านางสาวพิชยธิดาสังกระสิน

แบกน้ำหนักมาหนึ่งร้อยสามกิโลกรัม

ช้างเมืองย่าไปพร้อมกับ

อัครนัทสิน ถนัดศรี

รัฐนัดสินหรือว่าน้องตรี

สาวประเภทสองจากจังหวัดเชียงใหม่น้ำหนัก

พร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทไปครองนะครับ กินแล้ว ได้ข่าวแบบนี้โอ้

รางวัลธิดาช้างเมืองย่าขวัญใจเมืองย่า

กันด้วยไปลองฟังกันหน่อย

ก็ได้มาจากคุณแม่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ

ทำตัวเองค่ะ สวยติดแม่ค่ะ

การใส่ใจในการเรื่องของการกินค่ะ

แล้วก็ควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ที่เรายังดูแลได้

ลับความสวยของสาวบิ๊กไซต์นะครับ

ใครจะนำไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะ

แต่ว่าเรื่องน้ำหนักนั้นทำตัวเองล้วนค่ะ

ใช่ก็ต้องดูแลสุขภาพไปด้วย
นี่แหละเป็นความสวยความมั่นใจในแบบฉบับของ

เราผอมมากแล้วเราต้องสวยนะ
เรื่องค่านิยมของความผอมแล้วต้องสวยเนี่ยมันเอาไปแล้วมันเชยไปแล้ว
ขอให้มั่นใจแต่งตัวแซ่บไปเลย